พันกับอีกเป็นร้อยคันต้องการที่จะมาอยู่ในจุดของเราต้องการขับผ่านหน้ารอบหนึ่งและบีบแตรให้สะใจเหมือนกัน
ดังนั้นขอนะครับผมของแบบนี้ใครๆก็
ปีหยุดที่ใครๆก็ชังใครๆก็เกลียดเฉลี่ยพื้น

บีบแตรเลยครับผม ขออนุญาตนะครับ เราบีบแตรได้ไปข้างหน้าสองจุดสองจุดที่ไปสอง ขออนุญาตส่งไม้อธิบายแป๊บนึงนะครับผม อ่าพี่น้องครับพี่น้องข้างหน้านะครับ พี่น้องข้างหน้านะ
ครับ ขอทางสองเลนนี้หน่อยครับ

หลังติดอยู่ครับ พ่อแม่พี่น้องคันไหนนะครับ ที่ขับรถมา ขอให้หลบซ้ายก่อนครับไม่งั้นก็นานขึ้นไปนะครับ ที่อยู่ข้างหน้า ขอให้ทราบได้ว่ารถที่อยู่ข้างหลัง ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ที่ยังมาไม่ถึงรอบหนึ่งยังมีอีกหลายคนที่อยากจะบีบแตรเหมือนกัน